มาดูท่านเจ้าอาวาสวัดนะฮะโอ้โหถกจีวอนวิ่งไล่แล้วก็สู้กับโจรเลย
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดกันนี่ฮะท่านเจ้าอาวาสสู้เองเลยคุณ
พยายามจะจับโจรเองไม่ให้โจรมันหนีคุณแล้วนี่โจรมันก็อุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ย
และสุดท้ายนะคุณนะมันหนีรอดหรือไม่รอดมาดูภาพนี้กันนะครับ
นี่ฮะเป็นภาพระทึกพระสู้โจรนะฮะ ที่เห็นก็คือพระชานรงค์กตะสาโร เนี่ย
อายุห้าสิบปีท่านเจ้าอาวาสกำลังสู้โจรอยู่หลังจากนั้นนะมีคนมาช่วยนะคุณนะ
คนในวัดก็แก่เท่าทั้งนั้นเลยมาช่วยเอาไม้กวาดมาตีเนี่ยนะฮะโอ้โหคุณ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นภายในวัดแห่งหนึ่งนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าเจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้คือวัดโคกกระต่ายเนี่ย
ท่านนะถกจีวอนมากระโดดถีบคนร้ายและรถจักรยานยนต์เลยนะฮะ
คนร้ายเป็นชายอายุประมาณสามสิบปีครับใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงขายาวสีดำ
พยายามจะหลบหนีด้วยการขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่ออกไป
แต่ออกไปไม่ได้ล่ะครับเจ้าอาวาสพร้อมกับลูกวัดเนี่ย
มาช่วยกันซะก่อนเหตุเพราะอะไรคุณ
คนร้ายมาขโมยเงินในตู้บริจาคบนสาราวัดชั้นสองนะ
แล้วเจ้าอาวาสท่านเห็นแล้วก็ลงมาหวังสกัดไม่ให้หนีนะครับ
กรรมการวัดท่านก็อายุเจ็ดสิบแล้วคุณ
คนที่วิ่งมาช่วยนะฮะก็เข้ามาใช้ไม้ไผ่นะฮะฟาดฟาดฟาดไปหลายครั้ง
ยังไม่สิ้นฤทธิ์พยายามเอารถจักรยานยนต์
จะขี่ออกไปให้ได้แต่สุดท้ายคุณต้องทิ้งรถล่ะครับ
เพราะว่าเจ้าอาวาสกับทางกรรมการวัดไม่ยอมฮะโจรก็เลยต้องวิ่งหนีไปตัวเปล่า
อาจารย์ก็ดูดูก่อนว่าเขามีอาวุธไหม อ่าในเริ่ม ครับ
ต้นก็ถีบรถลงก่อนเพราะสตาร์ทรถแล้วใช่ไหมพอได้เห็นก็ไม่มีอะไร
ต่อสู้กันแล้วมีโยม
เขามาพักอาศัยอยู่ที่วัดเขามาช่วยด้วย ส่วนทรัพย์สินนี่คนร้ายไม่ได้เอาไปเนาะ ถ้าถ้าติดไปก็นิดๆหน่อย ติดไปนิดๆหน่อยๆครับ ๆแต่ที่เห็นก็เป็นของกลางที่
จำหน้าคนร้ายได้ไหม ถ้าเกิดจับได้แล้ว จำได้ จับอ่า จำได้
ท่านเจ้าอาวาสท่านบอกนะบอกไม่ได้ผลีผลามเข้าไปนะ

แม้จะหนุ่มกว่าก็ตามอายุต่างกันสักยี่สิบปีแต่ไม่เป็นไร
สู้ไหวนะฮะแล้วก็มีกรรมการวัดคุณตาท่านเข้ามาช่วยด้วยนะครับ
ภายหลังตำรวจสพวิหารแดงเข้าตรวจสอบในพื้นที่วัด
เก็บพยานหลักฐานที่เกิดเหตุก็พบว่านอกจาก
รถจักรยานยนต์ที่คนร้ายทิ้งไว้แล้วยังมีหมวกกันน็อก

เสื้อกันหนาวตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ในกระเป๋าสะพายแบบผู้หญิงมีสร้อยคอทองคำสองเส้น
น้ำหนักเส้นละสองสลึงแล้วก็เงินสดแปดร้อยบาท
ตำรวจเชื่อว่าเหล่านี้ไม่ใช่ของคนร้ายหรอก
เป็นของเหยื่อที่คนร้ายไปลักทรัพย์มานะครับ
ซึ่งตำรวจจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีในเร็ววันนี้นะฮะ
ตำรวจบอกว่าไม่ยากเดี๋ยวตามให้เจอเลย
หนีก็หนีเท้าเปล่าเพราะว่าเอามอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้นะฮะ